เพราะว่าตอนนี้คณะอาจารย์จากภาควิชาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
เขาร่วมกันจัดกิจกรรมอาสาเพื่อสังคม
ที่กิจกรรมจิตอาสาของคณะสัตวแพทย์
และเจ้าหน้าที่จากกรมประสุทธิ์ประมาณ สิบห้า คน
ลงพื้นที่ทำหมันให้กับสุนัขจรจัด สี่สิบ ตัว
ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ
โดยศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ

รวมทั้งทำหมันให้กับสุนัขและแมวของประชาชน
ในพื้นที่รับผิดชอบรวม สามสิบสอง ตัวนะครับ
นายสัตวแพทย์วีรศักดิ์ฟุ้งเฟื่อง

คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
บอกว่ากิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมทำดีเพื่อแผ่นดิน
และก็ได้นำวิชาชีพมาช่วยเหลือสังคมด้วยนะครับ
ได้มีโอกาสเข้ามาดูที่ศูนย์แห่งนี้นะครับ
แล้วเขาก็ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการมาทำหมันกับสุนัข

เราก็เลยรวมตัวกันแล้วก็นัดกันมาทำกิจกรรมวันนี้ครับ
เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจอันหนึ่งนะครับ
เพราะว่าคือในฐานะที่เราก็จบสัตวแพทย์กันมา
แล้วก็ บางท่านอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวอะไรอย่างนี้ครับ
ทีนี้ก็มีโอกาสที่ได้มาร่วมกัน
อาจจะเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอะไรอย่างนี้ครับ
ช่วยลดจำนวนสุนัขจรจัดนะครับ
แล้วก็เราได้เอาวิชาชีพที่เราเรียนมาใช้ประโยชน์
ทางด้านของนาวาเอกสมานขันทพงศ
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกทหารใหม่กรมยุทธศึกษาทหารเรือ

ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ประกอบด้วยโรงเลี้ยงสุนัขจรจัดในเจ็ดโรง
ส่วนออกกำลังกายและสถานบริบาลสุนัขอีก

ปัจจุบันมีสุนัขตัวผู้ที่ทำหมันแล้วนะครับแปดสิบเจ็ดตัว
และตัวเมียหนึ่งร้อยสี่ตัว
รวมทั้งได้ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้สุนัขจรจัดมีที่อยู่อาศัย
และได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม
ทำให้สุนัขจรจัดก็ลดปริมาณน้อยลงด้วยนะครับ
สุนัขที่เดิมมีอยู่แต่ไม่เป็นระเบียบ
ก็อยู่ยังที่ต่างไปรบกวนชาวบ้าน

หรือก็เป็นถ้าไม่ฉีดวัคซีนก็เป็นโรคพิษสุนัขบ้าไปกัด
หลังจากการเรียบร้อยก็จะมีจำนวนสุนัขลดน้อยลง
ก็ท่านผู้การศูนย์ฝึกทหารใหม่ยังบอกอีกนะครับ
หากประชาชนที่ใจบุญมีความประสงค์จะบริจาคอาหาร
หรือว่าอุปกรณ์ในการดูแลสุนัข
ก็สามารถนำไปบริจาคได้ที่ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัด
ของกองทัพเรือกันเลยนะครับ
เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่ทำให้ปริมาณของสุนัขจรจัดลดลง
ใช่นะครับเป็นการควบคุมการขยายพันธุ์ของเขา
ยิ่งช่วงนี้ช่วงหน้าร้อนก็ต้องระวังเรื่องของพิษสุนัขบ้าด้วย